รวมทั้งส่งมาให้กำลังใจคุณตูนพร้อมคณะได้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้คุณตูนวิ่งเข้าสู่วันที่สิบสาม
ของโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลนะครับ

ตอนนี้เรื่องของยอดเงินบริจาคก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกับห้าล้านบาทครับ
นายอธิวราคงมาลัยหรือว่าตูนบอดี้แลม
ก็ออกวิ่งจากจุดสตาร์ทจุดแรกของวันที่สิบสาม
บริเวณหน้าร้านอาหารฮาลาวครับที่บริเวณหน้าบ้านทัพ
สุมราชธานีอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
่งหน้าไปยังอำเภอท่าสาราผ่านหน้าโรงพยาบาลท่าสาราเมื่อ๖โมงเช้าที่ผ่านมา
ท่ามกลางมีทั้งคุณหมอพยาบาลประชาชนจำนวนมากไปรอต้อนรับ
แล้วก็ไปร่วมบริจาคเงินตลอดเส้นทางวิ่งนะครับด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นครับ
ซึ่งวันนี้อากาศดีครับสภาพอากาศค่อนข้างจะดีท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ
ก็ทำให้มีการวิ่งตั้งแต่เช้าไม่ได้พบอุปสรรคปัญหา
หรือว่าฝนตกเหมือนช่วงที่ผ่านมาครับ
จากนั้นตูนและคณะก็เข้าจุดเช็คพอยต์ที่วัดเทวดาราม
พักประมาณสี่สิบนาทีครับ
ระหว่างนี้ตูนก็มอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับโรงเรียนชนธามราม
มีชาวบ้านนักเรียนรอต้อนรับอย่างเนื่องแน่นครับ
ตนเองก็มอบเงินส่วนตัวให้กับโรงเรียน ห้าหมื่น บาท
พร้อมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเรียนดีทุนละ หนึ่งหมื่น บาท สอง ทุน
ระหว่างที่กำลังมอบทุนอยู่นะครับ
เด็กชายนัทธนันสุธิรักอายุสิบสองปี
นักเรียนชั้นปหกน้ำตาคลอครับ
ร้องไห้ด้วยความตื้นตันชอบคุณตูนมาก
ตูนก็กล่าวกับคณะครูและนักเรียนบอกว่า
เคยมีเพื่อนสมัยเรียนประถมเรียนดีแต่ไม่มีทุนเรียนต่อระดับมัธยม
อยากจะมอบทุนนี้เป็นกำลังใจให้กับเด็กรุ่นใหม่รุ่นน้องต่อไปครับ
แต่ ไม่ได้เรียนต่อมหนึ่ง เพราะว่าที่บ้านเนี่ย ไม่มีไม่มีแรงส่ง
ว่าคุณตูนไม่ได้ทำแค่เพื่อโรงพยาบาลนะ
คุณตูนเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเลย
เด็กนักเรียนคนพิการผู้สูงอายุ
ทุกคนคุณตูนสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้แล้วก็
ช่วยกันจริงเลยนะครับแล้วก็

วิ่งไปไหนคนก็ต้อนรับกันอบอุ่นทีเดียวนะครับ

จะอยู่ที่วัดกลางพัฒนามรามตำบลทุ่งสายอำเภอศรีชนครับ
บริจาคก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปสองร้อยกับห้าล้านบาท
รวมระยะทางตอนนี้วิ่งไป สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ
คืออย่างที่บอกว่าอย่าคิดว่าเราตัวคนเดียวเป็นส่วนน้อย
จะทำอะไรคงจะไม่สามารถขับเคลื่อนอะไรที่เป็นสิ่งใหญ่ได้
แต่ดูคุณตูนเป็นตัวอย่างเราเป็นส่วนน้อยแต่เป็นจุดเริ่มต้น
เราคนเดียวเริ่มก่อนเริ่มที่ตัวเราเองก่อน
แล้วคนอื่นจะเห็นแล้วก็จะค่อยร่วมตามมาเอง
ตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้
เงินมันน้อยกว่าความรู้สึกแล้วก็จิตใจคนที่ร่วมกันกับโครงการนี้นะ